ศิลปินค่ะแล้วเขาต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกใจพระค่ะ
พี่บินบรรลือฤทธิ์ล่าสุดออกมาเคลียร์คดีช่อโกง
เจ้าตัวเนี่ยเป็นโจทยื่นฟ้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไกลเกลี่ยได้สำเร็จไม่ติดใจเอาความ
ขอแค่ว่าอย่าไปทำแบบนี้อีกพี่บินขอเอาไว้
และด้วยอนิสงฆ์ที่เดินสายช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดหลายปีที่ผ่านมา
ส่งให้พี่บินค่ะมีงานพรีเซนเตอร์เข้ามาแบบไม่ขาดสาย
โกยเงินทะลุแปดหลักคุณผู้ชมแปดหลักก็เป็นสิบล้านนะคะ
แต่เชื่อไหมเงินทุกบาททุกสตางค์ของพี่บิน
ไม่เอาเข้ากระเป๋าส่วนตัวเลยแม้แต่นิดเดียว
ส่วนคุณแม่ที่นอนป่วยตอนนี้ก็อาการดีขึ้นแล้วด้วยค่ะ
พูดถึงปีทองไหมก็โอเคนะนิดนึง
เพราะว่ามันอานิสงส์มาจากเรื่องเกี่ยวกับการช่วยน้ำท่วมที่อุบล นะครับ ค่ะอืม
จากการที่รับพรีเซนเตอร์นู้นนี่นั่นเนี่ยเชื่อไหม
คือค่าตัวของของพี่เนี่ยทั้งหมดเนี่ย พี่นึกในใจแล้วว่า
อะไรที่เป็นพรีเซนเตอร์เข้ามานะตอนนี้ พี่จะคืนให้สังคมให้หมด

ถ้าพูดถึงนะตอนนี้เงินเป็นสิบล้านพี่จะพูดคำไหนคำนั้น
รับมาปุ๊บเดี๋ยวพี่มีโครงการทำนู่นซื้อนู่นซื้อนี่ให้กับทางนู้น
ใครอะไรผมจัดการหมดผมพี่ไม่เอาเลยแม้แต่บาท
ใครก็แล้วแต่ที่จ้างผมเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ต้องต่อราคา
เงินทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์ผมคืนให้สังคมหมด

ออกแล้วครับวันนี้ออกแล้วแล้วก็ ดีใจไหมพี่?
ดีใจมากครับเพราะว่าทุกครั้งที่คุณแม่เข้าโรงพยาบาลเนี่ย
ทำให้ผมก็ไม่สบายใจแรงตอนนี้แข็งแข็งแรงมาก
ยิ้มแย้มแจ่มใสเล่นได้ปกติเหมือนเดิมแล้ว
เห็นพี่บินยิ้มได้

เพราะอันนี้ส่งผลบุญที่พี่บินทำนี่แหละนะที่ช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดเลยทำให้ตัวพี่บินแล้วก็ครอบครัวมีความสุขแบบนี้